คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะคะ

คือมีวัยรุ่นสองกลุ่มที่เขามีปัญหาทะเลาะกันมานานก็คือไม่ถูกกัน
แต่บังเอิญไปเจอกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ก็เลยชวนกันขี่รถจักรยานยนต์กลับไปที่บ้านเหมือนกับจะไปเคลียร์กัน
แต่กลายเป็นว่าไปทะเลาะกันนะคะคว่างปลาสิ่งของใส่กัน
จนเสียชีวิตไปหนึ่งศพอะค่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้นะคะ
มีคลิปภาพจังหวะที่เกิดเหตุจังหวะที่ยิงแล้วก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องอะค่ะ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

ตัวเลยไม่ต้องหนีฆ่าคนตายก็ต้องรับกรรมก็ต้องไปใช้ชีวิตในคุกอายุแค่สิบหก สิบเจ็ดมาฆ่าคนตายกล้าทำก็ต้องกล้ารับเสียแรงที่ปั้นมาแต่มาทำกันแบบนี้แล้วก็มีการติดแฮชแท็กนะคะว่าต้องไม่ตายฟรีประมาณนี้นะคะ ใช่ค่ะแต่ละภาพค่ะเป็นกดูแต่ละภาพ ลุ่มวัยรุ่นที่อายุยังน้อยๆอยู่เลยนะคะ ตำรวจตรวจสอบนะคะคือ ครับ

เป็นนามสมมุติเหมือนกันนะคะอายุเพิ่งสิบห้าคุณผู้ชม สิบห้า
อายุสิบห้าแล้วคนที่อายุสิบห้าคือคนยิง นี่ค่ะ
สองกลุ่มนี้จริงแล้วเนี่ยบ้านก็อยู่ใกล้กันนะคะ ครับ
แต่กลายเป็นว่าบ้านใกล้กันทะเลาะกันตลอดเลยค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกันมานานปัญหาคือเรื้อรังมานาน
แล้วก็เอาตัวไปสอบปากคำในเวฟรับสารภาพว่าเป็นคนยิงอะค่ะ
แล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อ เพราะว่าพยานในเหตุการณ์ยืนยันว่า
ไม่ใช่ในเวฟยิงหรอก ในซิมต่างหากที่เป็นคนยิง
คือในเว็บอายุแค่สิบห้าในเว็บรับว่าผมยิง
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ใช่มีคนเห็นเหตุการณ์ว่าในซิมที่อายุสิบเจ็ดเป็นคนยิง
ตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบปากคำกันเพิ่มละค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะยังมีร่องรอยเศษแก้วแตกอยู่บนพื้น
ทั้งพื้นถนนและพื้นบ้านที่เกิดเหตุนะคะ นี่นะคะมีร่องรอยแบบนี้
คือเขาคว่างขวดคว่างอะไรใส่กันก่อนครับสุดท้ายก็ชักปืนมายิง
เดี๋ยวให้ไปดูภาพนี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด นี่นะคะ
จะเห็นว่าในเอ็มน้องชายผู้เสียชีวิตกับเพื่อนรุ่นน้องอีกสองคนไปซื้อของที่ร้านแถวบ้าน
แล้วก็ไปเจอคู่อริอะค่ะที่บอกว่าไปบังเอิญเจอกันที่ร้านสะดวกซื้อ อ่า
แล้วก็ทะเลาะกันอยู่ก่อนแล้วไม่ถูกกันอยู่แล้ว ครับ
ชวนกันขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้าน
คือในเอ็มน้องชายของผู้เสียชีวิต

เขากับเพื่อนสองคนไปซื้อของในร้านตามภาพเมื่อสักครู่

กลุ่มของเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาในป๊อปผู้เสียชีวิตที่บ้าน
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่ตามมาท้าทายกัน
ปลาขวดแก้วใส่กันคือปลาเข้าไปในบ้านเลยนะคะ
โยนไปแล้วก็เสียงดังคล้ายระเบิด
ฝั่งของในเอ็มก็เลยปลาของกลับ
คือเหมือนกับปลากันไปปลากันมา
สักพักหนึ่ง มีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้น
ป๊อปรีบวิ่งเข้าไปหลบในบ้าน ในเอ็มมองออกไป
เห็นในซิมเล็งปืนยิงไล่หลังมาสองนัด
ไม่ใช่ในเวฟยิงนี่นะคะ ทางฝั่งนี้เขาบอกไม่ใช่ในเวฟยิง
เขาเห็นกับตาว่าในซิมอายุสิบเจ็ดเป็นคนยิง แล้วเห็นเลยว่าในป๊อปล้มลงไป
แล้วก็บอกว่าโดนยิงไม่ไหวแล้วในป๊อปตะโกนแบบนี้
นี่ค่ะ ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายก็คือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล พี่ชายผมอะเขาโดนปลาขวดแล้วก็โดนระเบิดอะไรสักอย่างพี่ เหมือนเสียงระเบิดอะพี่ ใช่พี่แล้วปลาเข้าขาแล้ว
พอจังหวะผมเดินกลับมาถึงประมาณตรงนี้พี่ผมได้ยินเสียงปืนสองนัดอะพี่ยิงมาปั้ง ปั้ง แต่คนอื่นเข้าไปหมดแล้ว แล้วมี มีผมมีพี่ชายผมอยู่ตรงกลางนี้ แต่ แต่คนอื่นเข้าไปหมด อยู่กันสามคน
ตรงนี้คือตรงนี้ริมนี้พี่แล้วน้องผมอยู่อย่างนี้
แล้วทีนี้พอยิงปั้งปั้งเสร็จผมหันไปมอง
ก็คือมีคนยิงกำลังตั้งท่ายิงอยู่
ใส่เสื้อสีอะไร ไม่ได้ไม่ได้

เพราะผมเห็นเลยว่าเป็นเขายิง
หลังเกิดเหตุนะครับที่เขาบอกกับเรานะฮะบอกว่าคู่อริยังเดินกลับเข้าบ้านที่อยู่ห่างกันเพียงสองหลัง
และยังยิงปืนเข้ามาในบ้านของผู้ตายอีกนัดหนึ่งด้วย น้องชายของผู้ตายบอกกับเรานะครับ
บอกว่ากลุ่มของเขากับกลุ่มของในซิมมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมานานแล้ว
เมื่อกุมภาพันธ์หกสี่ที่ผ่านมาฝ่ายตรงข้ามพร้อมอาวุธครบมือเคยยกพวกเข้ามาจะมาทำร้าย
นี่ฮะเขาบอกเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะ ในกลุ่มนั้นมีคนใส่เสื้อสีฟ้า
ถืออาวุธคล้ายกับอาวุธปืนจ่อมาทางกลุ่มเขาด้วยนะฮะ
แต่ไม่ได้เหนียวไกลยิง เรื่องนี้เคยไปแจ้งความนะครับ ค่ะ
แต่คดีไม่คืบหน้านี่ฮะเขาบอกนี่ครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิคะ ดูสิทั้งมีดทั้งไม้ทั้งปืนเต็มไปหมดนะฮะ
คนที่อาศัยอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุซึ่งเป็นญาติของแฟนของป๊อปนะครับ
บอกกับเรานะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุนั่งกินข้าวอยู่
เป็นจังหวะที่ยายกำลังเดินออกมา คือถ้ากระสุนมันทะลุผ่านเข้ามาเนี่ย
ความสูญเสียมันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ กลุ่มผู้ก่อเหตุชอบหาเรื่องชาวบ้านอยู่ตลอดนะฮะ
ยืนยันนะครับแต่ไม่เคยถูกดำเนินคดีเลย
ใช่คือเรา คนตายก็พูดมาคำนึงว่าเฮ้ยกูโดนยิงแล้วอืม
แล้วก็ล้มลงไปตรงบ้านหนูพอดีเลยค่ะ หมอบค่ะ
เพราะว่าวินาทีนั้นทุกคนหมอบหมดเลยค่ะ คือคนที่อยู่ในบ้านในระแวกเนี้ยคือทั้งเด็กทั้งคนแก่
ใช่ค่ะเยอะมากเลยค่ะคือชอบหาเรื่องคนไปทั่ว
ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ลองถามตั้งแต่คลองหนึ่งยันคลองสิบสองคลองสิบสาม
ถามออกข่าวได้เลยค่ะถามได้เลยค่ะว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านเลขที่ตรงเนี้ยเนี่ย
หาเรื่องใครไว้บ้างทำอะไรไว้บ้างแต่งงมากเลยทำไมตำรวจถึงไม่จับสักที
ทั้งทั้งที่เราเป็นคนถูกทำร้ายแต่ทำไมถึงไม่คือคนนั้นอะ
ที่ยิงอะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เขายิงซึ่งคนผู้เสียหายเป็นคนบอกว่า
คนนั้นเป็นคนยิง คนยิงกับคนที่ฟันเมื่อสองสามเดือนที่แล้วคนเดียวกันไหมคนที่ยิงเหตุการณ์ คนเดียวกันค่ะ
เคยไปคุยค่ะคือคนในซอยเขาก็เอือมละอากันหมดเขาก็ไปคุยกันในทางที่ดี
แต่พอไปคุยแล้วมันก็ไม่ได้เกิดอะไรดีดีขึ้นมาค่ะก็คือก็คือ
สันดารของวัยรุ่นนะคะขอใช้คำหยาบหยาบมันก็จะอะ
กูไม่ยอมรับกูไม่ยอมรับอะพอทางเราอ่อนลงทางนู้นก็แข็งขึ้น
พอทางเราซอฟต์ลงทางนู้นก็แข็งขึ้นอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่า
คุณเป็นเยาวชนคุณไม่นอบน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่เขาลดตัวลงมาให้คุณขนาดนี้
คุณจะไม่แบบล้นลาวาสอกกันบ้างเลยเหรอ เราก็ไปคุยกับอีกฝั่งหนึ่งนะ
แม่ของในซิมนะครับหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาที่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอก
ซิมนั่นแหละยิงไม่ใช่อีกคนนึงยิง อืม
เขาบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายเขาด้วยยืนยันว่าลูกเขาไม่ได้ยิงจริง
ถ้ามีหลักฐานว่าลูกชายยิงเนี่ยพร้อมให้ลูกชายเนี่ยรับโทษตามกฎหมายอยู่แล้ว
นิสัยเขาไม่มีอะไรเขาจะเป็นคนรักเพื่อน
เขาจะเป็นคนปากร้ายก็คือเหมือนทุกคนก็เหมือนจะไม่ค่อยชอบเขา
แต่จริงแล้วนิสัยเขาไม่มีอะไรเขาจะเป็นคนรักเพื่อนส่วนผู้ตายก็เคยอยู่ด้วยกัน
แล้วหลังหลังมาก็เหมือนกับเขาอะไรกันอย่างนี้ค่ะก็คือเบิ้ลถาถางกัน
บางทีก็เอาระเบิดมาลงรอบล่าสุดก็เอาระเบิดไปลงของห้า
แล้วก็ปัดให้คลองห้ามาเล่นพวกหนูอะมาให้มาเล่นทั้งลูกหนู
ลูกชายไม่ได้เป็นคนยิงอะค่ะคือคนชื่อเวฟเป็นคนยิงแต่ทางนู้นเขาเจาะจงมาว่าเป็นซิมยิงค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คลิปขณะที่กลุ่มผู้ตายเคยยกพวก ไปหาเรื่องกลุ่มผู้ก่อเหตุที่หน้าบ้านมาเหมือนกัน
อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกนี่ฮะเขาบอกมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ เนี่ยฮะแล้วฝ่ายผู้ตายเนี่ยก็ขี่รถหลบหนีออกไป
อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกเนี่ยมันก็ฝั่งนี้ก็เคยถูกบุกมาเหมือนกัน
มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นรถที่เขาขับพาป๊อปไปส่งโรงพยาบาล
เมื่อคืนเนี่ยอยู่ดีดีสตาร์ทไม่ติด ทั้งที่เพิ่งนำรถออกมาจาก
อู่นะครับแล้วเมื่อคืนตอนนั่งอยู่กับแม่ของป๊อปผู้ตายที่
โรงพักมองไปที่กระจกเห็นเงาแบบคล้ายเหมือนกับป๊อปนั่งอยู่

พาแม่ของผู้คนเจ็บคนบาดเจ็บอะไปหาหมอเอ้ยไปหาตำรวจ แล้วคราวนี้หนู
อะเดินมาที่รถเดินมาคนเดียวได้ยินเขาพูดคำนึงว่าหนูซึ่ง
หนูก็เลยมาถามพวกพ่อแม่เขาว่าหนูเดินมาที่รถแล้วหนูได้ยิน
คำนึงว่าหนู พ่อแม่เขาเลยบอกว่าคำนี้ขอชอบพูดตัวเองแทนว่า
หนูพอสักพักนึงหนูมาหยิบของไปเสร็จแล้วหนูก็เดินไปนั่งข้าง
บนเป็นเพื่อนแม่เขารอเพราะว่าแม่เขาไม่มีรถแล้วคราวนี้
พอหันมาที่รถก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถ ลักษณะคล้ายคุณก๊อฟไหมฮะ น่าจะใช่ค่ะ
น้องชายก็ร้องไห้จนเป็นลมนะฮะวันนี้นะครับ พ่อของในป๊อปเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
แล้วก็กำชับลูกคนเล็กแล้วว่าคือขอให้เป็นไปตามกฎหมาย

ผมก็คือแบบไม่ได้ห้ามอะแต่เพราะเขาก็จะออกไปซื้อขนมกินของเขาบ่อยแทบทุกวันอะ
เพราะร้านร้านขายของชำอยู่หลังบ้านผมเอง
แล้วมันก็ใกล้กับบ้านแฟน ใช่ครับ แล้วคุณพ่อมาทราบเรื่องตอนไหน ตอน

ทุ่มยี่สิบครับแฟนก็โทรมาบอกว่าป๊อปโดนยิง
ก็ผมไปถึงโรงพยาบาลหมอก็ปั๊มหัวใจอยู่
ให้เขาไปดีอะครับเพราะ ผม พูดอะไรไม่ออกอะลูกอะพี่
เนี่ยผมตั้งแต่เมื่อคืนผมยังไม่ได้นอนเลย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
เพราะผมก็ว่าจะฝากงานเพราะผมก็

ผมก็ว่าเดี๋ยวนั่นก็จะฝากให้ลูก
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าผู้ก่อเหตุที่เป็นมือยิงคือในซิมจริงนะฮะ
นะก็แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับเรื่องการยิงเขาจนเสียชีวิตนะครับ